ดึกแบบนี้แล้วก็อาจจะต้องทำใจให้เข้มแข็งหน่อย
เพราะว่าค่ำคืนนี้มีเมนูข้าวมันไก่
อาจจะเป็นเมนูง่ายหาทานไม่ยาก
แต่ว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณกมลวัฒน์กมลวันการีพัฒน์
มีร้านเด็ดเรียกว่าเป็นเจ้าระดับตำนาน

มีร้านอะไรบ้างอร่อยแค่ไหนติดตามจากรายงานค่ะ

ไก่ตอนต้มตัวใหญ่ร้อน
เนื้อขาวอวบยั่วให้เข้าไปลิ้มลองอยู่หน้าร้าน
ข้าวมันไก่ในทงซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบแปด
ที่นี่ขายข้าวมันไก่สูตรแต้จิ๋วค่ะ
อร่อยเลิศรสมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว

การเลือกใช้ไก่คัดอย่างดีจากฟาร์ม

ก่อนต้มจะแช่ไก่กับเกลือก่อนนะคะ
เพื่อให้ความเค็มซึมเข้าไปในเนื้อ
และต้มด้วยไฟไม่แรงมาก ห้าสิบ นาที

ส่วนข้าวเลือกใช้ข้าวหอมมะลิ

ใช้ข้าวสารลงไปหุงในน้ำซุปไก่

จนข้าวสุกได้ที่เป็นข้าวมันเม็ดสวย
และไฮไลท์อยู่ที่น้ำซุปมะนาวดอง
มาตัดความเลี่ยนของไก่ได้อย่างลงตัวค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่มะนาวดองเนี่ยฮะ
เพราะว่าอย่างน้อยเขากินแล้วไม่เลี่ยนนะฮะ
เพราะมีความเปรี้ยวนิดนึง
ถ้าน้ำซุปทั่วไปที่เขาลงทุนจะน้อยกว่าคือแกงจืดนะฮะ
แต่ว่าของเรามันจะลงทุนใช้ต้นทุนมาก
ให้ลูกค้าทานแล้วก็เราก็ไม่ได้มูลค่าคืนนะ

นุ่มกำลังดี ไม่แข็งไม่แฉะ ไก่ก็เนื้อแน่น ซดน้ำซุปมะนาวดองร้อนๆ
อร่อยโดนใจ ราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ออเดิฟเท่านั้นนะคะสำหรับร้านข้าวมันไก่นายธง
แต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่จุใจเดี๋ยวจะพาไปรับประทานข้าวมันไก่กันต่อค่ะ
รับรองว่าร้านนี้อิ่มแน่นจุกแน่นอน เพราะว่าร้านสีเหลืองโภชนาย่านสะพานควาย
เขาเตรียมข้าวมันไก่ใจแอนหรือว่าข้าวมันไก่ไซส์ยักษ์ไว้รอแล้วแล้วค่ะ
จะอร่อยขนาดไหนจะเยอะแค่ไหนแล้วก็จะรับประทานหมดไหมตามไปชิมกันเลยค่ะ
มาแล้วข้าวมันไก่ใจแอนค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก หุย
ใหญ่เวอร์นี่คือหน้าตาของข้าวมันไก่ใจแอนอันเลื่องชื่อ
เรื่องความ big size ของร้านสีเหลืองโภชนา ถ้าถามว่าใจแอนจานนี้ขนาดไหน
ก็แค่ข้าวมันหุงสุกสองกิโลกรัมเนื้อไก่อีกหนึ่งกิโลกรัม
หรือประมาณไก่หนึ่งตัวค่ะ แต่ถ้าใครกินคนเดียวหมดภายในหนึ่งชั่วโมง
ก็กินฟรีไปเลย แต่ถ้าใครขอบายไม่ประลองความกินจุก็สั่งได้นะคะ
สนุนราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท อร่อยยกแก๊งได้ประมาณ แปด คนอิ่ม
ส่วนเรื่องรสชาติก็อร่อยไม่แพ้ความใหญ่ของจานค่ะ ที่นี่เลือกใช้ไก่ตอสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
เน้นสไตล์ไก่นุ่ม ต่อวันที่ร้านใช้ไก่มากถึง สามสิบ ตัวเลยค่ะ
ใช้ข้าวหอมมะลิแท้ทุ่งกุลาร้องไห้เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียว
ขอพิชิตแชมป์กินข้าวมันไก่ใจแอ้นสักคนนะคะ
อร่อยทุกคำเราต้องสู้กินให้หมด
กินไปสักพัก เริ่มจุกค่ะจุก ขอใส่กล่องกลับบ้านค่ะ
ข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์อัดแน่นไปด้วยข้าวมันหนึ่งถ้วย
ไก่หนึ่งจานพูนเคียงด้วยผักคณะลวก
นางรมสูตรพิเศษ น้ำซุปเห็ดหอม เต้าหู้กะหล่ำปลี
มาพร้อมน้ำจิ้มสามอย่างซอสขิงซอสพริกและซีอิ๊วดำ
ถูกเสิร์ฟมาบนถาดอย่างสวยงามของร้าน ฮาร์ดร็อกคาเฟ่ย่านสยาม
ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ร้านนี้โดดเด่นด้วยเนื้อไก่หนานุ่ม
เลือกใช้ไก่ตอนคัดพิเศษน้ำหนักสามกิโลกรัมต่อตัวมาต้มสุก
ไม่ใช้วิธีสับไก่นะคะแต่จะค่อยๆหั่นทีละชิ้น
ให้เนื้อไก่เรียงตัวสวยงาม ไม่รอช้าไปชิมกันเลยค่ะ
ข้าวกรุบกรุบเค็มนิดหอมน้ำมันไก่เนื้อไก่เนื้อนุ่มฉ่ำ
มีความหนึบอยู่ในตัวดีดี ทุกร้านมีสไตล์ต่างกัน
ใครชอบร้านไหนเลือกได้ตามใจชอบค่ะ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน